เจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลนครอุบลราชธานีและนางสาวพิทยาชัยสงคราม
นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ร่วมกันทาสีพื้นถนนให้เป็นทางข้ามแยก
ทางม้าลายหลากหลายสีด้วยไบเลนเพื่อสร้างความสวยงามเด่นชัด
แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณถนนศรีนรงค์ตัดถนนราชบุตรข้างโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี
นางสาวพิทยาเผยว่าการทำทางม้าลายหลากหลายสีปีนี้เป็นปีที่สองแล้ว
หลังจากปีที่ผ่านมาได้รับการตอบรับที่ดีจากพี่น้องประชาชน
ผู้ปกครองที่มารับลูกหลานในโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี
ได้เข้ามาถ่ายรูปแชร์ลงในโซเชียลอย่างแพร่หลาย
ทำให้ผู้ปกครองและผู้ใช้ถนนช่วงเวลาเร่งด่วน
ชะลอความเร็วดูทางม้าลายดังกล่าว
ขณะนักเรียนเผยว่ารู้สึกดีที่ได้เห็นทางมาลายมีหลากหลายสี
สร้างความแปลกใหม่จากปกติที่มีแต่สีขาวดำ และนี่คือ Express News ค่ะ